คุณผู้ชมครับหลังจากเรานำเสนอไปนะฮะก่อนหน้านี้นะครับ
คุณตาคุณยายที่บอกว่าลูกสาวคนเล็กเนี่ยวางยาครับ
หวังจะฮุบสมบัติห้าร้อยล้านโดยประมาณเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนั้น ผลตรวจเส้นผมคุณตาคุณยายออกมาแล้วนะครับ
ปรากฏว่าเส้นผมคุณยายครับ มีการไปเจอยากล่อมประสาทนะฮะ
ไปดูรายละเอียดนะครับจากกรณีที่คุณตาคุณยายเนี่ยมาร้องเรียนครับ
สายไหมต้องรอดนะฮะแฟนเพจนี้นะครับบอกว่าลูกสาวคนเล็ก
วางยาครับฮุบสมบัติมากกว่าห้าร้อยล้านบาท
จนนำมาสู่การพาทั้งสองท่านเนี่ยไปตรวจเส้นผมครับ
เพื่อจะไปดูสารที่อยู่ในเส้นผมนะครับที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมครับคุณผู้ชมล่าสุดวันนี้นะครับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐครับที่ปรึกษารัฐมนตรีมหาดไทย
เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะครับ
พาคุณตาคุณยายเนี่ยมาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
ทำเนียบรัฐบาลครับในการฟังผลการตรวจเส้นผมของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เบื้องต้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าเส้นผมของคุณยายครับ
ไปเจอสารเคมีบางชนิดที่เป็นสารเสพติดนะครับจากการตรวจสอบย้อนหลังกลับไป
ค่อนข้างชัดเจนครับว่าคุณตาคุณยายนั้นถูกวางยาในช่วงเวลาที่พำนักอยู่กับทางลูกสาวคนเล็ก
ทีนี้ทางดรธนกฤษจิตอารีรัตน์นะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีครับ
บอกว่าผลการตรวจเส้นผมคุณตาครับไม่พบสารหรือว่าวัตถุออกฤทธิ์แต่อย่างใด
แต่ประเด็นก็คือว่าเส้นผมคุณยายเนี่ยนะครับพบสารออกฤทธิ์ส่งผลต่อการกล่อมประสาท
ทางทีมนักวิทยาศาสตร์ครับประจำสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นั้นบอกว่า
ยาที่ตรวจเจอเนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรงนะครับ
ยาตัวนี้ในทางการแพทย์ถือว่าเป็นยาที่ต้องควบคุมอย่างยิ่ง
จะไม่มีการจ่ายยาเป็นอันขาดนะฮะเป็นการทั่วไปเนี่ยนะครับ
ทางคุณตาคุณยายบอกว่าปกติลูกสาวคนเล็กจะเป็นคนจัดยามาให้ครับ
ตนก็ไม่รู้หรอกว่ายาที่ทางลูกสาวคนเล็กได้จัดมาให้เนี่ยมันเป็นยาอะไร
แต่ยาตัวนี้ครับปกติลูกจัดให้ทานทุกวันวันละสามครั้งคุณผู้ชมครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เม็ด ตนเนี่ยรู้สึกเสียใจมากนะครับ
เป็นลูกแท้เลยทำกับพ่อกับแม่แบบนี้
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าลูกสาวครับมาขอขมาไม่ให้อภัยแน่นอน
จะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดบอกเลยนะครับว่า
ขอตัดขาดความเป็นพ่อแม่ความเป็นลูกกันเลยนะครับ
ไปฟังเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวลูก นั่นนี่นั่นนี่แล้วลูกไม่ รักพ่อรักแม่ไม่ติ ที่นั่นเงินทองอยู่ตรงนั้นก็หอบไปโอนมาเมื่อโอนเอา ที่ดินตั้งร้อยกว่าไร่มันโอนเอา บ้านก็โอนเป็นชื่อเจ้าของชื่อผัว ดูดูดูมันทำ
คนนี่ไม่เอามันจะมีเงินพันล้านก็ไม่เอาเลย ตัดแม่ตัดลูกกันเลยใช่ไหมคะ ตัดแม่ตัดลูกเลยเพราะว่า ที่เป็นร้อยไร่น่ะทำไมเขาถึงเอาได้ ไม่เอาเลย นะครับคุณผู้ชมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเส้นผมคุณยายนั้นไปเจอยากล่อมประสาทนะนะครับ